สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ โควิดรอบใหม่ที่มาคราวนี้
ทำให้คนวิตกกังวลหวั่นไหวเครียดครับ เครียดมากกว่ารอบแรกเยอะ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าในช่วงแรก
เขาบอกว่ากราฟ การติดเชื้อจะพุ่งสูงมาก พอดูตรงนั้นแล้วคนก็ตกใจ
แต่ว่า หลายวันที่ผ่านมาปรากฏว่าสถานการณ์ตัวเลขการติดเชื้อ
ก็ค่อยๆลดลงลดลงเมื่อวานวันศุกร์วันนี้วันเสาร์
ตัวเลขก็ลดลงกว่าหลายวันก่อน
สถานการณ์อย่างนี้ก็แปลว่า เราสามารถควบคุมยับยั้งการแพร่เชื้อได้
สถานการณ์อย่างนี้ต้องคุยกับอธิบดี กรมควบคุมโรคหน่อยครับว่าหลักการสำ
คัญของการควบคุมโรคเป็นยังไงคนที่เขากังวลว่า มีคนติดเชื้อ
แล้วไม่แสดงอาการ แล้วไปแพร่ต่อเออเราควรจะต้องทำยังไง
ฉะนั้นวันนี้จะขอคุยกับท่านอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโอภาษย์การกวินพงศ์คุณหมออยู่ในสายแล้วนะครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพและท่านผู้ฟังผู้ชมครับครับ
มาจนถึงวันนี้พูดได้หรือยังครับว่าเราเอาอยู่
เราควบคุมการยับยั้งการแพร่ระบาดได้ในระดับหนึ่งแล้ว
ถ้าดูตามสถานการณ์ข้อมูลแล้วก็ความร่วมมือของหลายๆฝ่ายนะครับผม
ตอนนี้สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุมแล้วครับผม
อยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว ครับผม
เอาเป็นว่าคุมได้แล้วว่าอย่างนั้นอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว
หลักการสำคัญที่สุดของการควบคุมโรค คืออะไรครับท่าน
ก็มีอยู่สองสามหลักนะครับ หลักประการแรกก็คือครับ
หนึ่งเราจะต้องรู้ธรรมชาติของการเกิดโรคนี้นะครับ
ว่าวงจรการติดต่อมันเกิดจากอย่างไรนะครับ ครับ
หลักการที่สองก็จะเป็นหลักการในการควบคุมโรคทางระบาดวิทยานะครับ
ก็คือจะมีหลักในเรื่องของการเฝ้าระวัง นะครับ ครับ
การป้องกันและก็การสอบสวนควบคุมโรคครับ

ครับ คนที่ติดเชื้อ แล้วไม่ไม่มีอาการ อันนี้น่ากลัวไหมครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้การควบคุมโรคระบาดในรอบนี้เนี่ย
ยากกว่าครั้งที่แล้วนะครับ เพราะเชื้อมันก็มีการที่ที่คนเราเข้าใจนะครับ ครับ
เชื้อมันมีกลายพันธุ์อยู่ตลอดเวลา เชื้อนี้ก็เหมือนกันครับ ครับ
จนปัจจุบันถ้าเทียบกับตัวตั้งต้นสายพันธุ์ที่มาจากอู่ฮั่นเนี่ย
ถือว่าเชื้อมันพัฒนาไปพอสมควรในเรื่องของการกลายพันธุ์นะครับ
สายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ทั่วโลกทุกวันนี้ต่างจากสายพันธุ์อู่ฮั่นค่อนข้างเยอะนะครับ
แต่สิ่งที่ตามมาก็คือหนึ่งดูเหมือนสายพันธุ์นี้จะดูเหมือนจะระบาดได้ง่ายขึ้น
แต่สิ่งที่ตามมาคือความรุนแรงของโรคลดน้อยลงนะครับ
ถ้าสังเกตดูช่วงแรกๆเนี่ย ร้อยคนเนี่ยจะตายสักสองคนนะครับ ฮะ
ช่วงแรกๆบางบางประเทศก็ห้าคนอย่างนี้เป็นต้น
แต่หลังๆเนี่ยข้อมูลตัวเลขก็หลายประเทศก็ตรงกันนะครับว่า
ปัจจุบันเนี่ยอัตราการการเสียชีวิต เทียบกับสัดส่วนของผู้ป่วยเนี่ย
ตอนนี้ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือความรุนแรงของมัน น้อยลงครับ
ข้อมูลที่ออกมาหลังเนี่ยก็จะตรงกันนะครับว่าความรุนแรงของมันน้อยลง
แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่รุนแรงนะครับ ก็ยังมีผู้เสียชีวิตอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ครับ
โดยเฉพาะคนที่มีปัจจัยเสี่ยง ถ้าสังเกตดูในในรอบการระบาดรอบใหม่นี้เนี่ย ครับ
มีผู้ป่วยประมาณ ห้าพัน กว่าคน มีผู้เสียชีวิตแค่เจ็ดคน
อืม เทียบกับรอบแรกนี่โอ้โหห่างกันสิบเท่านะครับ
ครับตอนนี้ผู้ใช้แรงงานต่างด้าวที่สมุทรสาครคุมอยู่หรือยังครับ
ผมใช้คำว่าอยู่ในภาวะที่ไม่ระบาดแล้ว แล้วก็ไม่น่ากลัวอย่างที่เราหลายคนเข้าใจกันนะครับ
ผมคิดว่าคนตกออกตกใจเนื่องจากตอนแรกที่เราไปตรวจที่ตลาดกลางกุ้งนะครับ
ขออนุญาตอาจารย์ สุภาพย้อนไปนิดเดียวนะ ครับว่า ตอนนั้นเนี่ยตลาดกลางกุ้งเราได้ข้อมูลมาว่ามีคนที่อยู่ในตลาดครับอ่า เชิญครับเชิญครับ
แล้วก็ที่พักรอบๆเนี่ยประมาณ สี่พัน คน เราก็รีบลงไปควบคุมโรคเชิงรุกไปตรวจ ครับ
ปรากฏ ว่าไปตรวจรอบแรกเนี่ยตัวเลขกลับมาว่ามีการติดเชื้อเนี่ยถึง สี่สิบเปอร์ ฮะ
ก็เลยต้องปิดล้อมพื้นที่นั้นทันทีเพื่อไม่ให้โรคมันลุกลามนะครับ อันนี้เป็น จุดแรกที่เราดำเนินการนะครับอืมอืม
ซึ่งต้องถือว่าได้ผลนะครับทำให้โรคจากจุดนี้เนี่ยกระจายไปแล้วก็หยุดอย่างรวดเร็ว
ทีนี้มาอย่างนี้อีกเชิญครับเชิญครับประการที่สองประการที่สอง ประการที่สองก็หลังจากตลาดกลางกุ้งเนี่ยเราก็กังวลว่าเรามีแรงงานต่างด้าวที่จังหวัด
กรเยอะเรา ก็รีบลงไปทำเหมือนกันนะครับไปค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกครับ
พอเราไปค้นที่วงที่สองนะครับที่ห่างจากตลาดกลางกุ้งไปเนี่ย
เราก็พบอัตราการติดเชื้อประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าลดน้อยลงนะครับก็
หลังจากนั้นเราก็ตีวงเข้าไปอีกเป็นวงที่สามเราก็พบอัตราการติดเชื้อเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ เพราะฉะนั้นสมมติฐานในการควบคุมโรคก็คือว่าเราเชื่อว่า
จุดศูนย์กลางของการระบาดใหญ่ๆเนี่ยอยู่ที่ตลาดกลางกุ้ง อืม
ส่วนพื้นที่อื่นที่เป็นโรงงานบ้างตลาดบ้างที่มีแรงงานต่างด้าวเนี่ย
มีการกระจายของการติดเชื้อเนี่ยเป็นจุดๆไม่ ทั้งหมด อืมดีกว่าที่ประเมินเบื้องต้น
อ่าใช่ครับดีกว่าที่ประเมินเบื้องต้นนะครับซึ่ง อันนี้เป็นข้อมูลความที่เราสื่อถึงสาธารณะตลอดฮะครับ
จากนั้นวิธีการตอนนี้ก็คือทำยังไงให้เราสามารถค้นหาผู้ป่วยในจังหวัดสมุทรสาคร
เฉพาะแรงงานต่างด้าวได้หมด สิ่งที่ทำคือมาตรการแรกก็คือเราไม่ให้ผู้ป่วย ครับ
ไม่ให้คนที่เป็นแรงงานต่างด้าวเคลื่อนย้ายออกจากจังหวัดสมุทรสาคร
คือให้เขาอยู่นิ่งอยู่กับที่ก่อน นะครับมาตรการคือเขาเคยใช้ชีวิตยังไงครับ ฮะ
ให้เขาใช้ชีวิตอย่างนั้นไม่ปิดโรงงาน เพราะเราเกรงว่าพอปิดโรงงาน อืม
เขาไม่มีงานทำสิ่งที่เขาจะเกิดขึ้นอะไรคุณสุภาพพอนึกภาพออกใช่ไหมครับ หนีออกกระ
ให้เขาอยู่นิ่ง จากนั้นเราก็จะส่งทีมลงไปสุ่มสำรวจแต่ละ โรงงานแต่ละชุมชน ครับอืม
ว่ามีอัตราการติดเชื้อเท่าไหร่ ตอนนี้มันมีข่าวลือจากโรงพยาบาลนั้น
จากพยาบาลคนนี้จากหมอคนนี้ว่าโอ้โหติดกันตั้งเยอะแยะแต่เขาปิดข่าวกัน
เอ๊ะผมก็บอกว่าเขาจะปิดข่าวได้ยังไงเพราะว่าเขาต้องตามไป
ไปพิสูจน์ไปตรวจไปคุมเข้มกับคนที่อยู่ใกล้ชิดมันปิดกันไม่ได้หรอก
แต่ข้อมูลพวกนี้มันยังไหลออกมาเยอะทำไงดีคุณหมอ
อันนี้ก็คงต้องเรียนว่าอย่างที่เรียนอาจารย์สุภาพนะครับ
ข้อมูลต่างๆมีท่วมท้นนะครับจริงบ้างเท็จบ้าง
เป็นความรู้สึกส่วนตัว หรือเป็นการแสดงแต่งเติมอืม
แต่งเติมเสริมเข้าไปแต่ ในข้อเท็จจริงก็คือ อ่า
ถ้ามีคนป่วยคนตายมหาศาลเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องสังเกตได้
จุดแรกก็คือโรงพยาบาลครับ ไม่มีทางแล้วครับที่
ที่เราจะไปปิดข่าวที่โรงพยาบาลได้อย่างนี้
เพราะว่าผู้คนเกี่ยวข้องจำนวนมากต้องไม่มีการปิดข่าว
ต้องสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ตัวเลขที่เป็นจริงกับประชาชนครับ
ยืนยันได้ครับผม ครับเอาละหลักหลักขอแค่นี้ก่อนนะฮะ
ขอบพระคุณนะคุณหมอครับ ขอบพระคุณครับ ครับขอบพระคุณอาจารย์สุภาพครับ
ขอบพระคุณครับ นี่คืออธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอโอภาสการกวินพงศ์ครับ ทั้งหมดเนี่ยได้ฟังกันแล้วว่า
กำลังทำอะไรกันอยู่ยังไงแล้วกลับไปที่โต๊ะข่าวครับ
ขอบคุณคุณสุภาพนะครับก็ช่วยกันนะฮะง่าย
เอาที่ตัวเราก่อนค่ะนะฮะก็คือใส่หน้ากากอนามัย
ล้างมือบ่อยนะครับถ้าช่วงนี้ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งไปไหนกัน